คุณพูดคำว่าฉันรักเธอแต่โกรธเกรี้ยว

พูดในอารมณ์ที่เราเป็นบ้า

เจ้าดอกขจร นกขมิ้น เหลืองอ่อน
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาด ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลก
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมา

การแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบรอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยกรอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
น้องไอริชจากทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวใช้ความเข้าใจอารมณ์เพลงทำคะแนนให้ทีมนำไปก่อนสองต่อหนึ่ง
ในยกนี้ถึงคิวของน้องโนเกียกับน้องฟริงกี้เด็กๆจะเอาเพลงไหนมาสู้กัน
ต้องติดตามกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีนะครับมีน้ำใจและมีความสามารถมาวาดรวดลายกันนะครับ
ขอต้อนรับคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับทั้งสามท่านนั่งรออยู่แล้วครับ
พี่หอยพี่โตและพี่ฝนครับสวัสดีครับ
เชิญเด็กน้อยทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีครับ
วันนี้ใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนครับในยกที่สี่
โนเกียกับฟริงกี้ครับผม ครับ โนเกียกับฟริงกี้
อะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้ครับคุณแซคชุมแพร
สำหรับในยกนี้นะครับจะสู้กันเป็นศึกเพลงใหญ่ครับ
ลูกทุ่งปะทะลูกกรุงครับผม ใครลูกกรุงล่ะไม่รู้
อันนี้อันนี้ไม่น่าจะใช่ลูกกรุงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกกอกมากกว่า

นี่โนเกียกับน้องฟริ้งกี้
เหมือนมวยคนละรุ่นอะ
ไหวไหมโนเกียเนี่ยเขาเขาตัวโตกว่าเรามากเลย

เด็กสองคนนี้นะไม่ว่าจะเป็นโนเกียเป็นฟริงกี้นะครับคุณผู้ชม

นอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วเนี่ยยังเป็นเด็กดีด้วย
มีรางวัลมาการันตีใช่ไหมครับคุณโนเกีย

ลูกกระตันยูในปี สองพันห้า

ก็ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ไม่มีอะไรจะให้ลูกนอกจากพ่อรักลูก

ดีใจครับก็ภูมิใจครับ

แล้วตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่คอยเตือนใจของโนเกียไว้ว่า
วันหนึ่งโนเกียได้รางวัลสูงสุดเลยนะลูก

เขาให้เพราะว่าหนูเป็นเด็กดีและกระตันอยู่จริง
หนูก็เลยได้รางวัลนี้มาครอบครองนะลูก

กี้นี่เป็นเด็กที่เรียนดีเรียนเก่งมาก
เขาไม่เคยพลาดเลยแม้แต่เทอมเดียว

กี้นี่ได้เกรดเฉลี่ยนะฮะทุกเทอมก็คือ

ประสบการณ์ในการเล่นละครก็ผ่านมาแล้ว

แล้วไม่ได้เป็นบทแบบทั่วไปนะ

ขอเติมทักษะให้กับน้องไปเลยดีกว่า
วันนี้เรามีครูอีกท่านหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการแสดงนะครับ

ครับ

ว่าแล้วเชียว

การแสดงมันขึ้นอยู่กับจินตนาการ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสองคนเนี่ยในครอสคอร์สหนึ่งเนี่ย

ต้องเพิ่มอีกสักสองเด็ก
บอกได้เลยว่าค่าคอร์สมันแพงจริง

ค่าคอร์สการที่เราเป็นไลฟ์โค้ดเนี่ย

เชิญเด็กน้องฝนกับน้องโตเชิญนะครับ

ทั้งหมดแถวตรง

การแสดงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการจินตนาการ
คุณพูดคำว่าฉันรักเธอ
แต่โกรธเกรี้ยว

เอารางวัลไปเลยครับผม
เดี๋ยวเอาอันเนี้ยไปพูดกับคนคนนั้นนะ

ไม่สามารถทำตามใจเราทุกอย่างใช่ไหมครับ

คุณฝนฉันรักเธอเชิญขึ้นมา

ฉันรักเธอ

วันนี้ยังบ้าอยู่เลย

ในอารมณ์ที่เจ้าภาพไม่จ่ายค่าตัว
ฉันรักเธอ โอ้โมโห เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนี่ขู่เจ้าภาพเลยเหรอ?

พูดแบบเกลี้ยวกล่อม
ฉันรักเธอ ต่อไป
ต่อไปยังไม่พออารมณ์เยอะกว่านั้น

นี่ก็คือการแสดงเล็กน้อยนะ
แต่จริงแล้วนะลูกทุกสิ่งทุกอย่างดูแล้วก็เป็นครูเราได้หมดนะครับ

ทุกคำพูดทุกถ้อยคำในบทเพลงมันจะมี
เขาเรียกความหมายของน้ำเสียงอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลงในวันนี้
ใครจะร้องก่อนครับ น้องโนเกียครับ
เพราะฉะนั้นฟิงกี้ประจำที่ครับลูก
ศึกเพลงใหญ่ลูกทุ่งประทะลูกกรุง
โนเกียจะมาในบทเพลงเสรีขอพร
ของพี่ต้อมเสรีรุ่งสว่างนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงจากน้องโนเกีย

พร
แล้วก้มลงกราบ
ขอบารมี

มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว
นังมีมนตาขอให้เมตตา มหา นิยม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน
แฝงเมืองพิจิตรใครเห็นสักนิด
ขอให้รุ่มร้อง
วอนรวงพ่อเรือว่าสาวชะโงก
ใครเห็นต้องงง กับหลวงพ่อคง
จัง
โนเกียวไม่รอ
ขอพรต่อหลวงปู่
ขอจงช่วยรู้สะกดให้มีมนต์ขัง
กราบหลวงปู่โตพรหมลังสี ที่วัดระฆัง
ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน
สิบนิ้วพนมแล้ว
ก้มลงกราบแทบปากแทบแอว
กับรูปพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดว่าช้างให้
โปรดได้ช่วยดน แฟนๆทุกคนสงสา
กราบร่วงอุตโตพมลังสีที่วัดระคังวันสะคน
ต่อดวงโกศก
ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขัง
กับหลวงปู่โตพรหมลังสี ที่วัดระ
เอาล่ะสิครับคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆน้องโนเกียก็หยุดร้องไปซะอย่างนั้น
เหมือนจะร้องผิดท่อนนะเนี่ย
ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ

รเสรีขอพร
เออ มาผิดฮุกเหรอลูก เข้าผิดฮุกเพราะว่ามันซ้ำท้าย เข้าผิดฮุก
ไม่เป็นไรเนอะเราทำสุดความสามารถแล้วแล้วนะแต่คณะกรรมการก็ได้เห็นศักยภาพไปแล้วนะ

ดีแล้วนะครับ ดีแล้วดีมากด้วยนะครับ นะ

ความผิดก็คือครูนะลูก ทำให้ดีที่สุด
แต่ลูกก็ยังเป็นลูกของพ่ออยู่เสมอ
พ่อลูกคู่นี้จังเลยเนอะดูอบอุ่นดีนะครับ

แต่ว่าคนที่ผิดพลาดแล้วก็นำไปแก้ไข
แล้วก็เอานำไปปรับปรุงนั่นถึงจะก้าวหน้าแล้วก็พัฒนา
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายที่จะผิดพลาดลูกไม่เป็นไร
ไม่มีใครไม่ผิดพลาดแต่ผิดพลาดแล้วต้องแก้ไข
ซึ่งวันนี้โนเกียปัญหายังอยู่ที่เดิม
อักขระกาบรวง เห็นไหม
กราบก็ต้องเป็นรอเรือลูกแต่ของหนูจะเป็นกาบ
แล้วก็หลวงเป็นลอลิงหนูก็จะเป็นหลวงเท่านั้นเองลูก
เหมือนเขายังมีความเข้าใจเข้าใจผิดอยู่
อย่างเช่นลูกก็เป็นลูกอย่างนี้ค่ะ
นะครับพี่ฝนฝากไปแก้ไขตรงนี้
นอกนั้นพี่ฝนชอบการแสดงอารมณ์เพลงก็ชอบครับ
ขอบคุณพี่ฝนมากครับพี่โตครับ
ไม่ได้ติดตรงนั้นเลยนะครับนิดนิดหน่อยๆมันมันเรื่องของ
อยู่บนเวทีอะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วมันก็เป็นเสน่ห์อันหนึ่งของให้รู้ว่าสดด้วย
แต่สิ่งที่พี่อยากฝากให้กับโนเกียคือ พี่อะ พี่เป็นห่วงเสียงของโนเกียมากเลย
เพราะว่าโนเกียพอขึ้นเสียงสูงแล้วโนเกียอัดทุกโน้ตเลยอะอัดมากด้วย
แล้วพอกลัวว่าใช้เสียงเยอะๆแล้วกลัวพอมันแหบ
บางทีแหบปุ๊บมันจะกลับมา ไม่ มันจะกลับมาไม่เหมือนเดิมนี่ก็ เริ่มแหบแล้ว นะ
ใช่เพราะว่าอัดแบบร้องดังมากทุกตัวเลย
คือดังมันไม่จำเป็นต้องอัดแรงอย่างนี้ทุกตัวก็ได้ครับ
พอตัวบนๆอาจจะผ่อนบ้าง เก็บบ้างให้มันกลมๆให้มันไพเราะขึ้นก็ได้
ไม่จำเป็นต้องอัดเป็นห่วงเรื่องเสียงแค่นั้นเองครับผม
แต่ที่เหลือเก่งอยู่แล้วครับผมดีครับ

อย่างที่คุณพ่อบอกนะฮะผิดเป็นครู
พี่หอยเนี่ยเป็นผอแล้ว
ชีวิตเนี่ยผิดมาหลายครั้งแล้ว

แต่เราก็ต้องสู้ชีวิตเราต้องสู้
พี่ชอบในการที่โนเกีย
โนเกียมีความสุขทุกครั้งที่โนเกียได้ร้องเพลงนะนะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรผิดอะไรแต่เก่งมากอยู่แล้วครับขอบคุณฮะ
ไม่ว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไง
ผมว่าโนเกียทำได้ดีที่สุดแล้วครับ

ผมอยากให้กรรมการนะครับ เทใจมาให้ทีมผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้
พวกเราทีมสุภาพภูรุสุดศาสตร์
กับหลวงปู่โตพรหมลังสี ที่วัดระ
เมื่อกี้หนูก็ตกใจนิดนึงนะคะ ที่น้องโนเกียเขาร้องผิดพลาดนะคะ
แต่ว่าถือว่าน้องโนเกียเนี่ยก็ทำได้ดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าน้องเขาสามารถควบคุมสติไปถึงจนจบได้เลยนะคะ
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะกับเด็กอายุแปดขวบค่ะ
แต่อยากให้ท่านกรรมการและท่านผู้ชมมาดูพี่พิงกี้หน่อยนะคะ
เพราะว่าเพลงที่พี่ปิงกี้เตรียมมานี้มันยากมากเลยค่ะ
และพี่ฟิงกี้นี่เตรียมตัวมาอย่างดีเลยค่ะ
เป็นไงบ้างเห็นโนเกียแสดงผลงานไปแล้ว
ก็หนูไม่คิดว่าน้องจะร้องได้ขนาดนี้ค่ะ
เพราะว่าเพลงนี้มันยากจริงค่ะเพราะว่ามันเป็นเพลงครูอะค่ะ
น้องร้องได้สุดยอดมากเลยค่ะ
พิงกี้ถนัดไหมลูกลูกทุ่งถนัดไหม
ลูกทุ่งจริงหนูก็ร้องลูกทุ่งนะคะ
แต่ว่าหนูอยากลองเปลี่ยนแนวบ้างค่ะ
จ้ะลูกแล้ววันนี้ฟิงกี้มาเพลงอะไรนะลูก

มิ้นค่ะ นี่ไง ลูกกรุงเลยเห็นไหม

พี่เล็กธานินนกขมิ้นแล้วก็พ่อสุเทพวงกำแหง
แต่วันนี้เขามาในเวอร์ชันของพี่ตู่นันทิดา

นี่ก็อีกคนเลยนะที่เป็นปรมาจารย์เลยนะ

เพราะฉะนั้นมาในบทเพลงนกขมิ้นครับ
ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดาย
เลี้ยวมองรอบกายไม่ไหวจะหวาดกลัว
มองหน้าผามืดมัว สลัวเย็นยาม
สุดบานทอน
อืม
ยามนภาคล้ำไปใกล้คำ
ยินเสียงเริ่มคำบอก
เจ้าช่อไม้ดอกเอ่ย
เจ้าดอก ขจร
นกขมิ้นเหลืองอ่อน

แล้วจะนอนไหน
เอ๋ยเล่า นก เอ๋ย

ฉันนอนไม่หลับเลย หนาวเพรา
พายพัดเชย อกเอ๋ยหนาวสั่น สุดบาน

ยามนี้เราลงทางกลางค่ำยินเสียงรำคำบอก
เจ้าช่อไม้ดอกเอ๋ย เจ้าดอก ขจรฉันร่อนเร่พเนจร ไม่รู้จะนอ
ใจนะลูกที่หนูนำบทเพลงที่มีคุณค่านี้มาถ่ายทอดพี่เอเชื่อนะลูกว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่หน้าจอทีวีเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้ยินเพลง
นานมากแล้วมันเป็นเหมือนแบบทบทวน
จริงนะและเป็นบทเพลงที่ทรงคุณค่า
ชื่นใจนะคุณพ่อที่เด็กรุ่นนี้ยังเห็นคุณค่าในความเป็นเพลงของเราอยู่นะครับ
เขาเคยร้องให้พ่อฟังไหมเพลงนี้ ร้อง

ก็จะพยายามให้ฝึกเพลงลูกกรุงไปด้วย
เพราะว่ามันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่ไม่อยากให้มันสูญหายไปครับ
ก็วันนี้ลูกสาวทำดีที่สุดแล้วครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อ
โตเป็นไงบ้างกับนกขมิ้นที่ถ่ายทอดไป
เพลงนี้มันร้องยากมากพอพี่ฟังแล้วเฟรงกี้ก็ทำได้ดีนะ
เพราะว่ามันมีทุกคำมีเอื้อนหมด ไม่มีคำไหนที่ ไม่เอื้อนเลยเก็บทุกคำอะไรเงี้ย
แล้วก็มีการวางเสียงต่างได้ดี
อะไรเงี้ยอ่าสำหรับพี่แล้วพี่รู้สึกว่าประทับใจฟริงกี้แบบมากขึ้นอีก step หนึ่งเลย
เพราะว่า นี่เป็นเพลงโชว์ร้องจริงๆอะก็ฝึกหลายๆแนวไว้ดีแล้วครับฟิงกี้

แล้วมันมันไม่ได้ลงคอร์ดนะโตรู้สึกเลย มันคอร์ด คอร์ดมันไม่ได้ root อะมันมันไม่ได้เป็นเบสที่แบบ ร้องง่ายๆอะแล้วก็การร้องทั้งเพลงเนี่ยมันไม่มีคลิกอะไรเลยอะมันนับ ยากอยู่นะ มันต้อง นับจับคีย์ไม่ได้ใช่ ครับ ยากมาก
ถ้าไม่ได้อยู่กับเพลงนี้นานนะ ผมว่าไปมีมีล้ำบ้าง ถอยบ้าง ล้ำบ้าง แต่นี่เขาตรงทุกอย่าง เก่งฮะพิงกี้
ขอบคุณครับพี่หอย มาถึงอาจารย์แม่บ้างเป็นไงครับ อาจารย์แม่ อาจารย์แม่เลย โอ้โห ไม่แปลกใจเลย
ที่เขาเรียนได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ อย่างที่พี่หอยบอกเพลงเนี้ย พี่ฝนมาอ้าวมันขึ้นตรงนี้เหรอ มันส่งตรงไหนอะไรส่ง เนี่ย มันไม่มีลูกส่ง
ก็คือตรงนี้จะเป็นเสน่ห์ของฟริ้งกี้มากๆเลยนะคะฟริ้งกี้ทำได้แล้วก็น้ำเสียงดีด้วย
แต่ มันมีแต่ นั่นก็คือ เพลงนี้อารมณ์เพลงมันคือเหงา
เศร้า แต่ว่าฟริงกี้จะตีโจทย์แบบว่าเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ อืม
มันมันก็เลยมันไม่ใช่อารมณ์นี้เท่านั้นเองลูก
หนูลองไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองตีโจทย์แล้วลองร้องในอีกอารมณ์หนึ่ง
มันจะอินแล้วก็กินใจมากกว่านี้
แต่ที่ทำทั้งหมดไม่ใช่ผิดนะคะ มันถูกหมดเลย เดี๋ยวหนูโตขึ้นหนูจะก็จะเข้าใจความรู้สึกตรงนี้
ไปเรื่อยๆนะคะ เซอร์ไพรส์มากค่ะเก่งค่ะ ขอบคุณทั้งสามท่านครับ ยามนี้
น้องฟริ้งกี้ใช้ความเป็นเด็กที่มีสมาธิเลือกเพลงมาสะกดอารมณ์คนดูได้อยู่หมัด
กรรมการจะเลือกเทใจให้ทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวหรือไม่ต้องมาติดตามช่วงหน้านะครับ
รอบที่หนึ่งยกที่สี่ทีมที่ชนะคือทีม สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดายเลี้ยว
มองรอบกายไม่ไหวจะหวาดกลั

เป็นยังไงบ้างกับลูกน้อยของคุณสองคนร้องไปแล้ว

รอบที่หนึ่งยกที่สี่ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
สุภาพบุรุษสุดซ่าสีฟ้านะครับ
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวสีชมพู
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ
รอบที่หนึ่งยกที่สี่ ทีมที่ชนะ คือทีม
คือ สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวเป็นฝ่ายชนะ
เป็นยังไงบ้างคะ หนูรู้สึกยังไงบ้างลูก

ได้ทำให้กับทีมได้แล้วเนาะอีกหนึ่งเพลงนะลูกเนาะ

จำคำที่พี่เขาได้บอกกับเราไว้นะว่า
เราต้องปรับปรุงไปเรื่อยนะลูก

เป็นไงลูก เสียใจอะลูก เสียใจ
ทำไมลูกไหนบอกความรู้สึกสิลูกเป็นไง?
เราทำเต็มที่แล้วไงเนาะใช่ไหมครับลูก

ไม่มีใครเกิดมาไม่เคยพลาดไม่เคยผิดนะลูกนะ
หนูทำดีแล้วแล้วดีมากเก่งมากด้วยนะครับ

วันนี้สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวนะครับ
ได้รับคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
สุภาพบุรุษสุดซ่าของเรามีคะแนนสะสมอยู่ที่

แล้วมาดูกันนะครับว่าสุภาพบุรุษสุดซ่าของเรา
จะสามารถแก้มือได้ไหมในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
ในที่สุดยกนี้ทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวก็ทำคะแนน

การต่อสู้เพื่อบ้านเกิดของเด็กๆทั้งสองทีมยังมีต่ออีกหลายยกมาเอาใจช่วยเด็กๆกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่านะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศในห้องเด็กซ่านะครับ
ตอนนี้น้องๆก็กำลังปลอบใจแล้วก็ให้กำลังใจน้อง โนเกียนะครับผม
ถึงแม้วันนี้นะครับผลการตัดสินนะครับจะทำให้น้องโนเกียเสียใจนะครับผม
แต่การต่อสู้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับยังเหลืออีกหลายยกให้น้องๆได้โชว์ความสามารถของตัวเองนะครับผม
พบกับความสนุกและมิตรภาพของเด็กๆได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
การเต้นหัวใจอยู่อย่างเดียวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหน้าตาของเราเนี่ยนะจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ
คนบ้า
เต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ แต่เผ็ดยังไงยังไงเรา
กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน
แม้อาศัยตอนการแสดงนะ
ก็คนมันอยากเอาคะแนนไปให้เพื่อนนะครับ ก็ต้องทำเต็มที่อะครับ นี่